ถามคุณผู้ชมคุณผู้ชมตอบอยู่ในใจก็ได้แต่น้องทั้งสองคนต้องตอบออกมาจริง ค่ะ
มีแฟนแล้วแฟนพูดถึงแฟนเก่าบ่อยรู้สึกอย่างไร

แต่ถ้าก็พูดแล้วพูดอีกวันนี้ก็พูดพรุ่งนี้ก็พูดอะไรอย่างนี้

แต่ว่าคือที่ผมยกตัวอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย
คืออยากให้ดูข่าวแล้วย้อนดูตัวใจเขาใจเรา
คือสิ่งที่ผู้ชายคนนี้ทำไม่ถูกต้องเลย
เพราะอะไรเพราะว่าผัวกับเมีย
เมียพูดถึงแฟนเก่าแฟนเก่าแฟนเก่า

ผู้ชายเอามีดแทงเมียตายเลย

คืออันนี้ทำไม่ถูกนะฮะ

แต่รายละเอียดของความรู้สึกคุณผู้ชมดูแล้วก็ต้องคิดตามไปด้วยนะ
นี่คือสภาพศพของนางสาวเนยกำแพงทองอายุยี่สิบสามปี
หงายเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
ลำคอของเธอเป็นแผลลึกเลยคุณผู้ชม
เลือดไหลนองเต็มพื้นอย่างที่เราต้องเบลอภาพภาพเอาไว้
ในห้องมีนายสุรฤทธิ์ภูลเฉลิมหรือว่าบอล

คนแทงเมียตาย เขาเล่าบอกว่าเขานั่งดื่มเบียร์อยู่กับเมียกันในห้องสองคน
พอเริ่มเมาเมียเนี่ยชอบพูดถึงแฟนเก่านะฮะเขาพยายามบอกให้หยุดพูด
แต่เมียไม่หยุดยังพูดถึงตลอดเวลาจึงโมโหเอามิดดาบที่อยู่หลังตู้แทงคอเมียเลยครับ
เห็นเมียล้มลงบนที่นอนคราวนี้ได้สติขึ้นมาล่ะนะฮะรีบวิ่งลงไปข้างล่างขอความช่วยเหลือ
แต่ไม่ทันซะแล้วเมียตายแล้วครับคุณผู้ชม ตำรวจนำตัวนายสุรฤทธิ์นะครับ
ไปสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพักเพื่อดำเนินคดีส่วนศพของนางสาวเนยนะครับ
ส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลพุทธโสธรเพื่อรอให้ญาติมาขอรับศพนะครับ
ไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป ผัวเมียเขาไม่ให้พูดกันเรื่องอะไรบ้าง โอ้
หนึ่ง แฟนเก่า สอง พ่อแม่บุพการีครอบครัวเดิม อันนี้ก็ห้ามเลย
ทะเลาะกันอย่าไปแตะแตะแล้วทีไรบานปลายทุกเรื่อง
แต่อันนี้คือเมาด้วยไงถ้าไม่เมาก็อาจจะไม่ถึงขั้นกลับมาแทงกันตายแบบนี้นะ
แต่ถ้าก๊อฟพูดถึงบ่อยทำยังไงนะไปเลยใช่ไหม ไปนะ
นะมีส่งสายตาอยู่กับปัจจุบันดีกว่าเนอะ
ถึงขั้นว่าไม่ต้องไปแทงเขา เอออะ เออ